ใสนะครับ แล้วก็มีผู้คนที่อยู่ด้านล่างนะครับพร้อมกับข้อความบอกว่าขอบคุณทุก
กำลังใจ ที่มีมาให้ทั่วสารทิศครับ สติดีกำลังใจมี พร้อมเดินหน้าเข้ารัฐสภาตามปกติครับ อ่านี่ล่าสุดเลยนะฮะ
เลือกนายกในวันพรุ่งนี้นะฮะนี่ฝ่ายความมั่นคงเขาบอกว่าจะมีกลุ่มแฟนคลับพรรคก้าวไกลก็คือด้อมส้มมีกลุ่มทะลุฟ้ามีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมีกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยกลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิท

อย่างส่วนตัวของคุณยิ่งชีพเอง
จะติดตามการโหวตเลือกนายก

ไม่รู้ว่าแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเนี่ย

โดยเฉพาะวันนี้ที่กรกตส่งเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธา

สถานการณ์เป็นไปได้ที่สวจะไม่โหวตให้กับคุณพิธา
ซึ่งนั่นอาจทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น

หากผลโหวตเลือกนายกออกมาไม่ถูกใจผู้คน

ก็อาจมีการแสดงออกและมีท่าทีบางอย่าง
และหากเหตุผลที่สวบอกกับประชาชน
ที่ไม่เลือกคุณพิทาเป็นนายกฟังไม่ขึ้น

ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้สวอาจกำลังหาเหตุผล
เพื่อวันพรุ่งนี้จะได้มีอะไรพูดมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธา
เป็นเรื่องหนึ่งที่มีการหยิบยกขึ้นมาเป็นข้ออ้าง
ในการโหวตวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กลุ่มเนี่ยถ้าไปดูหน้า Facebook ของแต่ละกลุ่มรวมถึงผมและไอรอด้วยเนี่ยก็ไม่มีใครประกาศอะไร
เชื่อแหล่งข่าวด้านความมั่นคงโดยไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็พูดต่อๆกันไปว่าจะมีสิบสี่กลุ่มที่จะไปจัดกิจกรรมจะมีคนที่ เดินทางไปข้างสภาเนี่ยจำนวนไม่น้อยแล้วก็ บรรยากาศก็ตึงเครียดแล้วก็ดูเหมือนว่าสวก็อาจจะไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีดูทรงตอนนี้นะ
ก็เป็นไปได้ว่าคนจะมีอารมณ์โกรธนะครับ
แล้วใครจะเป็นคนดูแลจัดการกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไป

มายพัสรวรีธนกิจวิบูรณ์ผลนะครับ
นี่เป็นแก่นำของทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมด้วย

มายบอกว่าในกลุ่มของตัวเธอเนี่ยยังไม่มีการพูดคุยกันเลยว่าวันพรุ่งนี้
จะไปรวมตัวกันที่รัฐสภาหรือไม่
เพราะในกลุ่มยังไม่ได้ประกาศอะไร
ส่วนที่หลายกลุ่มจะเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้
ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะมีใครไปให้กำลังใจกัน
เพื่อยืนยันในหลักการว่าสสและสวต้องเคารพมติของประชาชน
ทุกคนสามารถไปให้กำลังใจได้
และเป็นสิทธิอันชอบทำที่ใครก็สามารถทำได้
เชื่อว่าเป็นการยืนยันอำนาจของประชาชนที่เลือกมาแล้ว
และคาดหวังอยากเห็นประเทศก้าวไปข้างหน้า ที่เพื่อนๆยังคุยกันอยู่เลยว่าเอาไปด้วยเหรอ จะไปกันเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลังจากที่เราเห็นข่าวแล้วก็ได้มีการส่งข่าวมาพูดคุยกันค่ะว่า
นี่เขานัดประกาศให้เราแล้วนะเนี่ยเรายังไม่นัดเองเลยด้วยสภาพการมันจะไม่เป็นชนวนของการที่จะมีภาครัฐหรือว่าฝ่ายตำรวจเนี่ยหรือว่าฝ่ายไหนก็ตามเอามาแอบอ้างว่ามันคือการก่อความวุ่นวายหรือว่าก่อความเป็นการขัดขวางสวไม่ให้การปฏิบัติหน้าที่

ไม่จำเป็นจะต้องกังวลถ้าหากจะมีใครไปอยู่ตรงนั้น
เพราะมันเป็นสิทธิ์อันชอบทำที่เขาสามารถทำได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมมาตรการโอ้โห
เหมือนกับว่าประชาชนจะบุกเข้าไปในสภาหรืออะไรแบบนั้น

ส่วนทางเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะครับ
นางสาวธนพรวิจันทร์นะฮะเป็นผู้ประสานงานนะครับ
ยืนยันว่าพรุ่งนี้กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
จะไปรวมตัวที่หน้ารัฐสภานะฮะ
โดยจะมีเวทีกลางสลับสับเปลี่ยนกันให้แต่ละคนเนี่ยขึ้นพูดปราศัย
ปักหลักรอจนกว่าจะทราบผลการโหวตเลือกนายก
โดยทางคุณธนพรเนี่ยยืนยันว่าตัวเธอไม่ใช่ด้อมส้มนะครับ
แต่เป็นเพียงประชาชนคนหนึ่งที่ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย
และมองว่าพักที่มีเสียงข้างมาก
ต้องได้รับการโหวตเลือกให้เป็นนายกและจัดตั้งรัฐบาล
เชื่อว่าหากการโหวตเลือกนายพิธาไม่ผ่าน
เพราะเสียงของสวประชาชนไม่ยอมแน่นอน
ที่เขาจะต้องไปแล้วก็ไปดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น

ที่เขาไม่โหวตพิธาเป็นนายก
ซึ่งเขาได้เสียงข้างมากจากประชาชน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบรัฐสภานะคะ
เตรียมความพร้อมสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้